คุณผู้ชมค่ะทำอะไรตอนนี้ต้องใจเย็นนะคะเพราะว่าอารมณ์มันร้อนเนี่ย
มันถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยนะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ย
คนก่อเหตุอายุน้อยนะ
ยังเป็นเยาวชนกันอยู่เลยก่อเหตุยิงกันฆ่ากันตาย
แล้วก็ล่าสุดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
เพียงเพราะเบิ้ลเครื่องยนต์ใส่กันค่ะ
เบิ้ลเครื่องใส่กันนี่เขาบอกเหมือนว่าเป็นการแบบหาเรื่องศักดิ์ศรีเหรอ?
หาเรื่องมีอะไรเปล่าอะไรอย่างนี้เหมือนเรียกทักแบบนี้
ค่ะเอาล่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยคือมีทั้งปลาระเบิด
แล้วก็ยิงกันจนกระทั่งเสียชีวิตด้วยไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมถามว่าทำไมภาพมันเบลอมันมืดมันไม่ชัดขนาดนี้
หนึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงกลางคืนสักประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้
สองเราเบอร์ภาพเบอร์ภาพเพราะว่าน้องคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ทั้งหมดเลยยังเป็นเยาวชนอายุน้อยสุดคือ สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้มีรถจักรยานยนต์สองคัน
ก่อนเกิดเหตุเขาขี่มาไล่เลี่ยกันแหละ
ปรากฏว่าเขาไปเกิดเหตุการณ์เขม่นกันไปเบิ้ลเครื่องใส่กันตรงสะพาน
เหตุการณ์นี้เกิดที่ปราจีนบุรี ค่ะ
รถคันแรกเนี่ยนะคะมอเตอร์ไซค์คนขับคือนายเอื้องอายุ สิบหก ปี
คนซ้อนคือนายมิกมาจอดติดไฟแดงคุณผู้ชมจำไว้ก่อนนะ
คันที่สองขับตามมาค่ะคนขับชื่อนายไทยอายุสิบสี่ปี
คนซ้อนท้ายคือนายอนุวัฒน์อายุสิบเก้าปี
แล้วถามว่าตอนที่ติดไฟแดงมันเกิดอะไรขึ้น
จังหวะนั้นเองนะคุณผู้ชม รถคันที่สองเนี่ยที่มีนายไทยนาย
กับนายอนุวัฒน์ก็ลงไปพยายามที่จะชกต่อยนายมิก
พอชกต่อยชกต่อยกันเนี่ยนะคะจนกระทั่ง
ทั้งคู่คือพยายามที่จะวิ่งหนี
คือในมิกกับในเอื้องเนี่ยพอโดนชกอยู่ไม่ไหวแล้วนะคุณ
ก็ต้องหนีสิคะทิ้งรถมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีไปเลย
เอาล่ะนายอนุวัฒน์เห็นแบบนั้นแหมผมไม่น่าวิ่งหนีวิ่งไปทันเนี่ยนะ
ก็เลยเอาระเบิดเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วปลาระเบิดไปที่นายเอื้องกับนายมิก ค่ะ
พอเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณผู้ชมนายเอื้องกับนายมิกเนี่ยคือสู้ไม่ได้ไง
ระเบิดไงนายเอื้องก็เลยควักปืนขึ้นมาค่ะ
ควักปืนยิงตอบโต้ไปที่นายไทยกับนายอนุวัฒน์ปรากฏว่าจังหวะนั้นแหละค่ะ
จุดสามแปดกระหน่ำเข้าไปไปโดนนายอนุวัฒน์เสียชีวิตนะคะ
นายอนุวัฒน์อายุสิบเก้าปีเสียชีวิตค่ะ

หลังเกิดเหตุนายท้ายก็เดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์
เป็นผู้กำกับสพเมืองปราจีนบุรีค่ะ
นายไทยเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ถูกกลุ่มของนายเอื้องแล้วก็นายมิก
เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่มาหาเรื่องบนสะพาน
ก็เลยตามมาเปิดฉากแล้วก็ชกใส่นายมิก
หลังจากนั้นนายเอื้องเนี่ยก็ถูก นายเอื้องเนี่ยก็ใช้ปืน
ยิงใส่นายอนุวัฒน์จนเสียชีวิต
คำให้การของนายไทยแล้วก็ภาพจากกล้องหน้ารถ
ของพลเมืองดีที่นำมามอบเป็นหลักฐานให้กับตำรวจเนี่ย
ก็ตำรวจบอกว่าก็จะรวบรวมเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ
นำไปสู่การออกหมายจับในเอื้อง
ซึ่งเป็นมือปืนก่อเหตุในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้นะครับเราเบื้องต้นนะครับเรา
ผู้ก่อเหตุแล้วครับคือผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงเนี่ยทราบชื่อนามสกุลเรียบร้อยแล้วก็อยู่ระหว่างการ
สอบสวนเรื่องพยานฐานเพื่อจะขอมัดออกหมายจับครับคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้หมายจับครับน่าจะเด็กมันมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันมาก่อนนะครับ คือฝ่าย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือฝ่ายคนตายเนี่ยไปเปิดเกมก่อน ไปชกต่อยเขาชกต่อยฝ่ายที่ยิงก่อนครับ
พรุ่งนี้ตำรวจบอกว่าจะออกหมายจับ
แล้วก็ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมตามรายงานข่าว
ตำรวจบอกว่าพบว่านายเอื้องซึ่งเป็นมือปืน
หลบหนีไปในพื้นที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ตัวนะคะ